ช่วยซับน้ำตาข้าขอ ลาจาก
ช่วยฝากซากรักเศร้าของเราได้ไหม
ถ้าหากเขาไม่มาเยือนคงได้พบรักใหม่ใหม่
ดินถมร่างฉันไว้ให้จม แม่ ได้ยินเด็กอายุเท่านี้ร้องเพลงนี้เนี่ยมันชื่นใจจริง ๆจับมือหน่อยเหมือน
อันนี้เหงื่อหรือว่าอะไรครับเนี่ย เหงื่อเปียกไปหมดเลยใบเตยเอ้ย เช็ดเช็ดเช็ดเช็ดกางเกงคุณป่าเลยค่ะใบเตย
แสดงว่าถูกต้องเลยครับคุณพ่อเสียงเนี่ย
เพลงนี้เข้ากับร่องเสียงของน้องเขาจริง
นะครับ แต่ตอนอินโทรขึ้นนี่นะพี่เป๊กนั่งดูอยู่ข้างล่างอะใบเตย
เป็นไข้หรือเปล่าทำไมน่องสั่นกึกกึกกึกกึก
โอ้โหร้องได้ดีมากตื่นเต้น

ถ้านับหนึ่งถึงสิบเนี่ยระดับความตื่นเต้นอยู่ที่ระดับเท่าไหร่

เลขสี่เขาก็โอเคนะ

ถ้าสิบนี่คงเปียกพื้นนองหมดแล้ว

เท่าคุณพ่ออีกแล้วในโลกนี้นะเมื่อกี้เนี่ยฮะ

ชอบฟังเพลงอยู่แล้วแล้วยิ่งเป็นเพลงจากลูกสาวเราด้วยนะคะ

อิ่มเอมกว่านี้อีกค่ะถ้าร้องได้ถูกครบทุกคำนะคะ

มาครับเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องใบเตยนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า๑๐๐๐๐บาท
ที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
น้องใบเตยร้อง

ร้องได้

โอ้โห แหม

หนึ่งหมื่นบาท หนึ่งหมื่นบาทครับ

พ่อก็ช่วยเป็นลูกจ้างค่ะ

ผมผมทำงานร้านอาหารครับ ค่ะ แต่ร้านอาหารเนี่ยเขารับโต๊ะจีนด้วย
ก็ต้องแบกโต๊ะคือทำทุกอย่างแบกโต๊ะยกเก้าอี้ครับ
จัดจานช้อนคอยเสิร์ฟคอยอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ด้วยว่าสุขภาพไม่ค่อยดีพวกนี้มันใช้แรงเยอะมันก็ปวดหลังปวดขาอะไรอย่างนี้
ก็เลยต้องออกมาครับ ก็เลยต้องมาขายของโอท็อป ค่ะ
ค่ะ ขายโอท็อปก็ขาดทุน ค่ะ ขาดทุนแล้วก็มาทำทองพับกันอีกก็ให้ช่วยช่วยกันในครอบครัว
ทองพับที่เอามาฝากวันนี้ที่เราได้ทานกันด้วย

เป็นทองพับที่พวกเราชิมแล้วไม่หวานจัดรสชาติกลมกล่อมทานกับกาแฟอร่อยมาก
ทานกับชาอร่อยมากเดี๋ยวเราเอาหน้าตาทองพับมาให้ดูหน่อย
เรามีพิตตี้สาวสวยค่ะคอยให้บริการค่ะมาค่ะ

เดี๋ยวให้คุณป่าถืออันนี้ก่อนอันนี้คือทองพับรากบัวเชื่อม
อันนี้เป็นที่บ้านของน้องใบเตยทำเอง
หลายท่านอาจจะเคยได้ยินทองม้วนอันนั้นใช้ม้วนอันนี้ไม่ม้วนฮะใช้พับ

ถ้าอยากสนับสนุนกันจะสั่งไปที่ร้านกาแฟคุณเพื่อให้ลูกค้าได้ซื้อก็ได้
หรือว่าจะสั่งไปทานเองก็ได้นะคะสั่งได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม เก้า เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง นะคะ
ทองพับประนอมค่ะประนอมนี่ชื่อใครคุณพ่อ

ชื่อคุณภรรยาชื่อคุณแม่น้องใบเตยนะคะ
อันนี้อย่างที่ฝรั่งเขาเรียกกันเลยนะครับว่าเป็นสินค้าโฮมเมดหรือว่าทำที่บ้าน

ช่วยพับค่ะแล้วก็ช่วยใส่ห่อค่ะ ค่ะ
พับก็ใส่ห่อคุณแม่ก็เป็นคนกดกดแป้นพิมพ์
ด้วยเมื่อกี้นี้พี่เป๊กพูดขายอาจจะดูไม่น่ารับประทาน
ต้องลองให้ใบเตยลองขายดูนะใบเตยลองขายทองพับให้คุณแม่หน่อยสิคะ
ขายแบบออนไลน์เนี่ยแล้วก็บอกเบอร์โทรด้วยนะ
สวัสดีค่ะ หนูน้องใบเตยนะคะ
ถ้าใคร สนใจนะคะก็ซื้อได้เลยค่ะ รสชาติอร่อยนะคะ
ซื้อได้ในราคา ยี่สิบ บาทค่ะ สามารถโทรมาได้ในเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด หก สอง ห้า เก้า หก แปด ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นอะไรลูก ออมสิน เป็นออมสิน ออมสิน อ๋อ พี่เป๊กนึกว่าข้าวหลาม
ข้าวหลามอันนี้เป็นกระปุกออมสินแบบโอท็อปนะคะคุณพ่ออันนี้เอาไปขายที่ไหนบ้าง
ก็ขายอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวอะครับที่บึงบรเพชรครับ บึงบรเพชร
วรเพชรนะฮะ รายได้เป็นไงคะ ก็ตอนนี้ของโอท็อปไม่ได้แล้วเจ๊งไปแล้วครับ
เราก็เก็บไว้ก็ไม่ได้ขายครับ ยังอยู่ในโกดังอยู่ครับ ค่ะ ก็ยังเป็นสินค้าค้างสต๊อก
ครับมันอยู่กองไว้เฉยกลัวปลวกกิน ด้วยครับ มีมีอะไรบ้างครับพวกอะไรบ้างฮะที่ที่เหลือ
ตอนนี้ตอนนี้ก็เป็นกระปุกออมสินส่วนใหญ่ครับ พวกกระเป๋าถักพวกเอ่ ครับ ค่ะ
พวงกุญแจจระเข้พวงกุญแจลิงครับ ปั้นด้วยดินญี่ปุ่นครับ ค่ะ
ทีนี้เห็นบอกใบเตยเขาก็ไปช่วยเดินเร่ขายด้วยใช่ครับไปขายที่ไหนบ้างคะใบเตย
ขายที่ที่เขามีการแสดงค่ะละครลิงจราเข้โชว์ค่ะ คนซื้อเยอะไหม
ไม่เยอะค่ะ บางวันก็ขายไม่ได้ก็ต้องขนกลับมา ถ้ามีการแสดงอีกก็ขนไปขนมาค่ะ
เวลาคนเขาแบบไม่เอาอย่างเงี้ยใบเตยรู้สึกไง ก็น้อยใจนิดหน่อย
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเราไม่ได้บังคับเขา ใช่เพราะว่าบางทีคนก็มีความจำเป็นในการเอาเงินไปใช้อย่างอื่น
อาจจะต้องซื้อของที่จำเป็นกว่า ใช่ค่ะ ใช่ในยุคที่เงินทองที่ยังต้องใช้แบบรู้ใช้รู้จ่ายเนี่ยยิ่ง
ยิ่งต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาแข่งกันอีกสักเพลงหนึ่ง
พร้อมยังพร้อมค่ะ ได้ไปแล้วหนึ่งหมื่นบาทในเพลงที่หนึ่งก็มาถึงเพลงที่สอง
เพลงนี้สองหมื่นบาทแล้วนะครับใบเตยถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
ของใบเตยรู้สึกว่าความกดดันเนี่ยลดลง
แต่ก็ยังมีความกังวลอยู่ในใจใช่ไหม

ตื่นเต้นพอคุยคุยกันตอนแรกก็โอเคแล้วเนาะ

เพลงนี้รู้จักไหมคะ

มีความแม่นยำในการร้องเพลงนี้ให้ถูกทุกคำมากน้อยขนาดไหน

หายใจออกแล้วมองไปที่คุณพ่อคุณแม่คุณย่าแล้วก็พี่เติ้ล

ทุกคนล้วนมีสายตาแห่งความรักมอบให้ใบเตยทั้งนั้นเลย
นี่แหละคือกำลังใจที่ดีหายใจเข้า หายใจออกแล้วบอกว่ารักนะ
ลองพูดสิ รักนะคะ
ตัวช่วยยังอยู่ครบนะครับยังไม่ได้ใช้เลย ตัดสินใจให้ดีนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
น้องใบเตยจะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้ค่ะ
มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
ในเพลงที่สองนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้นะครับ

ไม่ใช้ก็ต้องตั้งสมาธิให้ดี

และจงทำด้วยความระมัดระวังนะคะตัวเล็ก

สู้ค่ะ โอเค เอาละครับ

ต้องร้องให้ถูกต้องทั้งหมดเท่านั้นนะครับ
มาถึงเพลงที่สองนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่า สองหมื่นบาท
เพลงที่สองเพลงมาครับ
ขอบคุณครับ
พอสอจะเปลี่ยนหมุนเวียนสักกี่สิบครั้ง
ใจฉันก็ยังก็ยังก็ยัง รักเธอ
เลขพศ เปลี่ยนปีเดือนเคลื่อนไปเสมอ
ใจฉันก็ยังรักเธอ

เปลี่ยนตาม
ความรักฉันมัน เจอกันไม่ว่าปีไหน
พอสอเคลื่อนไปเคลื่อนไปเคลื่อนไป
สอขอสอจากดวงใจก็คือฟ้างาม
มกอดฟ้าสีคราม
โอบเราให้มันแนบชิ
ฉันรักเธอ รักเธอ สุดๆ
ไม่มีวันหยุด แม้แต่เสาร์อาทิตย์
ตั้งแต่เธอมา มาเป็นเจ้าชีวิต
ประตูหัวใจก็ปิด ไม่เคยคิดรักใคร
พอสอจะเปลี่ยนหมุนเวียนก็ทั้งพอสอ
ใจฉันยังรอยังรอยังรอฝัน ไฟ
เลขพอสอเปลี่ยนปีเดือนจะเคลื่อนผ่านไป
ช่างพอสอนั้นเป็นไรแต่หัวใจ ฉันไม่ เปลี่ยน
ตา
ได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต